ดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่คาดการณ์ว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝน
ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเป็นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
อาจจะได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองครับกระแสลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ
เป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ถ้าหากเคลื่อนที่แบบนี้ต่อเนื่องปริมาณฝนในประเทศของเราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
กรมบุตุนิยมพัทยาก็จะประกาศตามหลังมาอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่แน่นอนนะครับปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตา
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อเมืองไหนของเราก็คือการแผ่มาของลมหนาวอีกหนึ่งระลอกนะครับ
แผ่มาระลอกนี้แรงกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
ซึ่งการแผ่มาในครั้งนี้อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะส่งผลต่อพื้นที่หลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ปีกตะวันตกตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็จะได้รับผลกระทบจากความแปรปวนในครั้งนี้ด้วยนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเท่านั้น
ทีนี้ครับหนึ่งปัจจัยที่น่ากังวลนะครับ
เป็นการก่อตัวของแนวร่องฝนนะครับ
ที่ตอนนี้ไปอยู่ในแถวบริเวณเวียดนามหย่อมหนึ่งนะครับ
หย่อมหนึ่งก็คาดการณ์ว่าจะไปเกาะตัวแถวบริเวณทะเลอันดามัน

จะมีหย่อมฝนสองหย่อมมาเชื่อมกันตรงกลางประเทศไทยของเรานะครับ

ก็คาดการณ์ว่าจะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีนะครับ

การว่าตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยนะครับ

จะค่อยทยอยแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ

ลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ

แล้วก็ไล่ไปในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าก่อนที่จะมีฝนตกนั้น
อากาศในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวจะร้อนนะครับ

เริ่มต้นภาคอีสานปิดท้ายด้วยบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
นี่คือการคาดการณ์คร่าวนะครับหลังจากนี้
ยังไงในช่วงวันที่เก้าครับเป็นช่วงที่อากาศเย็นแผลลงมา
เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ